มาต่อกันที่น้องคนนี้บ้างดีกว่าสำหรับน้องวิน
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณเยลหลีแล้วก็คุณวิลลี่นะคะ
ใครบอกว่าลูกไม้มักจะหล่นใต้ต้นใช้ไม่ได้สำหรับน้องวินอย่างแน่นอน
ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ

คือปกติเนี่ยลูกคนในวงการบันเทิงก็มักจะชอบเข้าวงการบันเทิงถูกไหม

เป็นธรรมดาที่ทายาทตัวน้อยของคนในวงการบันเทิง
ฉายแววเป็นลูกไม้ใต้ต้นตั้งแต่เด็ก
แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่สำหรับน้องวินนะคะ
ลูกชายของคุณพ่อวิลลี่และคุณแม่เยลหลี
เพราะหนุ่มน้อยวัยห้าขวบคนนี้ฉายแววด้านกีฬา
แล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับแอดเวนเจอร์ต่างมากมายนะคะ
ซึ่งด้านคุณแม่คนสวยเผยว่าสนับสนุนเต็มที่

แต่ว่าตอนนี้งานในวงการบันเทิงที่ติดต่อเข้ามาก็คงต้องแคนเซิลไปก่อน
ส่วนตัวคุณพ่อคุณแม่เองก็ไม่ได้เสียดายโอกาสดีนะคะ
เพราะมองว่ายังมีเวลาให้ลูกชายตัวน้อยได้เรียนรู้แล้วก็ตัดสินใจอีกนานค่ะ
เขาจะว่ายน้ำน้ำเย็นก็ยังอยากจะไหว้
ก็หลังจากว่ายน้ำก็ไปที่เทนนิส
สายลุยเหมือนพ่ออะค่ะ

ให้เป็นแบบกีฬาอะไรก็ได้ให้เล่นไปเถอะ

เขาไม่ค่อยชอบนะไปถ่ายแบบ
คู่กับน้องไลล่าลูกพอลล่า

ติดต่อมาบอกไม่เป็นไรค่ะลูกไม่เอา
คือไม่อยากจะทรมานเขาเราก็เข้าใจ
เขาก็เบื่อนะเขาก็มานั่งดู
ไม่เอาถ้าให้เขาวิ่งอะไรอย่างนี้โอเค
แต่ให้มีสกิปต์เลยอย่างนี้ให้มองกล้องเนี่ยนะ

เขายังมีเวลาอีกเยอะมาก
ก็ให้เขาเป็นเด็กแล้วกันให้เขาแบบเล่นอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้พัฒนาการน้องวินเนี่ยคุณแม่เขาบอกว่าไปได้ด้วยดีเลยนะคะ
แล้วต้องบอกว่าน้องวินไม่ชอบพูดภาษาไทย

แต่ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็พยายามที่จะพูดภาษาไทยบ่อย